ที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์ชายชะกันสามคน

ดักซุ่มรอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมคือผู้หญิงเนี่ยขี่ซ้อนท้าย
แล้วก็ไปเลยเพื่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยพยายามที่จะขับตามไปนะคะ

สุดท้ายคือตอนนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมเลยว่าเธออยู่ที่ไหนอย่างไร
รู้ตัวคนร้ายแล้วว่าเป็นใคร
คนร้ายไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะเป็นอดีตสามีของเธอนั่นแหละ
นี่คุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะจับภาพได้อย่างชัดเจนเลย
บริเวณลานจอดรถของหอพักด้านหลังห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
วิ่งไปยังเป้าหมายก็คือนางสาวจิยาดาเว้นบาปอายุยี่สิบหกปี
อุ้มตัวนางสาวจิยาดาขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว
ทีนี้เพื่อนของหญิงสาวคนนี้พยายามที่จะขี่มอเตอร์ไซค์

ชาวบ้านเขาก็เห็นนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าก็ไม่กล้าเข้าไป
มากันตั้งสี่คนแล้วก็อีกสี่คนที่มา
ก็ไม่รู้ว่าพกมีดหรือเปล่าพกปืนหรือเปล่านะคะ
แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์สุขวัฒนพันธ์
เป็นผู้กำกับสพเมืองเชียงรายก็เลยบอกว่า
สั่งการให้ตำรวจเร่งสืบสวนจนกระทั่งตอนนี้

ก็คือนายปียพงศ์อุสาสารอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็เป็นอดีตสามีของนางสาวจียาดาด้วย

มีลูกด้วยกันสองคนเลิกรากันไปได้สักประมาณหนึ่งปี
คือนิสัยใจคอของนายปียพงศ์คนก่อเหตุเป็นคนอารมณ์ร้อน
แล้วก็ก่อนหน้านี้มักมีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายภรรยาบ่อย
เขาก็เลยทนไม่ไหวแล้วก็เลิกกันค่ะ

พันธุ์ตำรวจโทนิพนธ์สุรป้อมเป็นรองผู้กำกับการสอบสวน
สพเมืองเชียงรายบอกว่าคือหลังจากที่หายไปเนี่ย
จากนั้นไม่นานได้รับการติดต่อจากนางสาวจิยาดา
บอกว่าจะเดินทางด้วยรถโดยสารจากจังหวัดเชียงใหม่

พร้อมทั้งก็อีกฝากหนึ่งก็ได้รับการติดต่อจากคนก่อเหตุ
ก็คือนายปียพงศ์บอกว่าเดี๋ยวก็จะเดินทางเข้ามอบตัวเช่นเดียวกัน
ปรากฏว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยนะเวลาผ่านไปสักประมาณ สิบสองนาฬิกาค่ะ
สักประมาณเที่ยงก็ไม่สามารถติดต่อทั้งสองคนได้อีกเลยนะคะ
แต่ตำรวจเองก็ไปจับพิกัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ของคนที่โดนอุ้มไปเนี่ยก็คือนางสาวจิยาดาเนี่ย
พบว่าไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ตำรวจในท้องที่เขาก็เลยประสานไปยัง
นายสวัสดิ์พรวัฒนสิทธิ์อายุห้าสิบปี
เป็นพ่อของนางสาวยียาดาพร้อมกับเพื่อน
แล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วยหน่อย

เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการขอสารอนุมัติออกหมายจับ
คือหลักฐานต้องแน่นหนาพอสมควรนะศาลเขาถึงออกอนุมัติออกหมายจับให้ได้ โดยจะประสานตำรวจในท้องที่จังหวัดกาญจนบุรีในพื้นที่ใกล้เคียงทำการสกัดจับเพื่อช่วยเหลือนางสาว
จับกลุ่มคนที่ลงมือก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้คุณพ่อของนางสาวจียดาคนที่ถูกอุ้มเนี่ยนะคะบอกว่า
คือนายปียพงศ์คนก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตลูกเขย
ไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
มีอาชีพคือเป็นร่างทรง
เคยแต่งงานอยู่กินกับลูกสาว
โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสจนกระทั่งมีลูกด้วยกันสองคน
เนื่องจากนายปียพงศ์คนก่อเหตุเป็นคนที่มีอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อน
เมื่อมีปากเสียงก็จะลงมือทำร้ายร่างกายลูกสาว
ก็คือนางสาวจียาดาบ่อยครั้ง
ลูกสาวทนไม่ไหวหลังจากนั้นก็ตัดสินใจเลิกรากันไป
เลิกรากันได้สักประมาณปีเสร็จ
จากนั้นคนก่อเหตุคือนายปียพงศ์เนี่ยก็มาตามง้อตามเตื้อค่ะ
คืออยากจะกลับมาขอคืนดีนะแต่ลูกสาวบอกว่าไม่เอาด้วย
หลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
มีเหตุการณ์ การทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นอีก
ที่สุดแล้วพ่อของนางสาวจียดาก็เลยตัดสินใจ
ไปแจ้งความไว้ที่สพชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่

เหตุการณ์ที่ลูกสาวโดนทำร้ายเนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณกันยายนหกหนึ่ง
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพชัยประการ
ฟังเสียงคุณพ่อคนที่เขาโดนอุ้มไปหน่อยค่ะ
เดือนถึงเก้าเดือนนะครับที่ที่มีปัญหา
หนีหนีกันมา แล้วก็ทำทำไมทำไมเขาทำอะไรบ้างฮะ

เป็นร่างทรงอะทุกครั้งที่มีปัญหาก็ส่วนมากก็จะเป็น
ตัวต้นนะครับตัวคนที่มาชุด
ปียพงษ์เจียยาดาเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากัน
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีลูกด้วยกันสองคน

เลิกกันก็เหมือนกับว่าไปมาค่ะ
จนกระทั่งจิยาดาโดนซ้อมอีก
ก็เลยมาแจ้งความไว้ที่สพชัยปราการ
ทีนี้เนี่ยคือมันเป็นแบบนี้บ่อยครั้ง
หัวอกคนเป็นพ่อนะก็ไม่ไหวแล้ว
ลูกสาวโดนทำร้ายทีนี้ก็เลยบอกว่า
ให้ลูก กลับมาเรียนหลักสูตรบริบาลศาสตร์ที่จังหวัดเชียงราย
เพื่อหนีห่างจากนายปิยพงศ์
แต่ปรากฏว่าก็ไม่วายนะคะ
นายปียพงศ์เนี่ยก็ตามมาจนกระทั่งรู้ว่านางสาวจิยดาเนี่ยอยู่ที่ไหน
ก็เลยมาก่อเหตุดักอุ้มแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าตำรวจจะสามารถตามตัวนางสาวจียดาเจอหรือเปล่า

เรื่องนี้น่ากลัวนะเลิกกันแล้วยังตามมาอุ้มแบบนี้ค่ะ